พาไปดูเหตุการณ์บนโลกโซเชียลค่ะ
มีเหตุการณ์ที่หนึ่งที่เชียงใหม่อันนี้เป็นรถแดง

รถแดงเนี่ยเป็นเหตุไปชนเด็กแล้วก็หนี

กันค่ะ เมื่อกี้ติดมอเตอร์ไซค์ อ้าวอันนี้น่าเกลียดละน่าเกลียดละน่าเกลียดละ

มีซุปเปอร์ขึ้นด้วยมีตัวอักษรบรรยายด้วยนะคะ
เหตุการณ์แรกนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในจังหวัดสมุทรปราการถนนในย่านบางฉลงค่ะ
จู่ๆก็มีรถสองแถวคันหนึ่งเนี่ยแซงสวนเลนออกมา
แถมยังโบกมือไล่ให้รถคันอื่นหลบทางด้วยนะคะ คลิปนี้ก็แชร์โดยเพจดัง
หลังแชร์ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างถล่มทลายนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ตำหนิพฤติกรรมการขับขี่ของคนขับรถสองแถวคันนี้
ถามหาที่มาว่าเอ๊ะสอบใบขับขี่มาได้ยังไง
บางคนก็ไล่ให้ไปสอบใบขับขี่ใหม่
บางคนก็ออกมาแชร์ปัญหาลักษณะเดียวกันที่เกิดขึ้นบนถนนหลายสายค่ะ
เรื่องนี้ทีมข่าวก็สอบถามไปยังกองตรวจการกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ซึ่งก็รับทราบเรื่องแล้วอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ถ้ามีความคืบหน้ายังไงจะนำมารายงานให้ทางคุณผู้ชมทราบต่อไปนะคะ
อีกคลิปหนึ่งขึ้นไปรถแดงที่เชียงใหม่กันบ้าง
นี่เป็นไฮไลท์นะเวลาใครไปเชียงใหม่ต้องนั่งรถแดงสักครั้งหนึ่งใช่

นี่แหละเป็นพฤติกรรมร้องเรียนขึ้นมาจากโลกโซเชียลนะคะ
อะ มีคนแอนตี้รถแดงในเชียงใหม่เหมือนกัน
ก็แฉพฤติกรรมของคนขับรถสี่ล้อในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ถอยหลังพุ่งชนเด็กขับเฉียวชนแล้วหลบหนี
โดยระบุว่ารถสองแถวเล็กหรือที่เรียกกันว่ารถแดงเนี่ย

แล้วก็ลงรายละเอียดว่ารถแดงทะเบียน หนึ่งศูนย์ ขีดหกสี่ห้าสอง
ชนแล้วหนีใส่สนับมือลงมาจะทำร้ายผู้หญิง
เหตุเกิดตรงข้ามธนาคารกสิกรกาดสมเพชร
ซึ่งตอนนี้เจ้าทุกข์เข้าแจ้งความแล้วนะคะ ส่วนที่มาของเหตุการณ์นะคะ
เริ่มจากรถแดงเนี่ยมาจากทางแจ่งศรีภูมิ
มีมอเตอร์ไซค์ออกมาจากทางศรีภูมิ ห้าถึงหก คัน
ในขณะที่คันอื่นจอดให้รถออกซอย
รถแดงคันนี้กลับพุ่งเลนซ้ายขึ้นมาเลยมีปากมีเสียงกันค่ะ
คนขับรถแดงก็เลยใส่สนับมือนะคะลงมามีเรื่องกับผู้หญิง
พอมีคนเข้าไปห้ามคนขับก็หนีขึ้นรถพยายามถอยรถชนคนหลายครั้งค่ะ
สุดท้ายถอยชนผู้ชายอีกคนแล้วก็บึ่งหนีไปทางท่าแพร
เหตุการณ์นี้นะคะเด็กอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ขวบเนี่ยเกือบโดนลูกหลงด้วย
ก็เลยอยากจะร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการกับบรรดาโชเฟอร์รถแดงบางราย
ที่มีพฤติกรรมขับรถไม่สุภาพแบบนี้นะคะ
อันนี้เกินกับความว่าไม่สุภาพแล้วนะคะ
ถอยรถชนคนหลายครั้งนี่ไม่ใช่กับความว่าสุภาพหรือไม่สุภาพ
นี่อาชญากรรมนะคะ อืมนะคะ
ซึ่งทีมข่าวเนี่ยตอนนี้ก็ประสานงานไปยังนายชันชัยกีฬาแปงนะคะเป็นขนส่งเชียงใหม่
ก็ทราบว่ากำลังเรียกคนขับรถแดงคันนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่าทำให้เกิดผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่
แล้วก็สุ่มเสี่ยงกับเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยนะคะ
รถแดงเนี่ยอย่าว่าแต่คนไทยเลยต่างชาติเขาก็เมาส์กันนะ

ไหนจะเรียกราคาแพง

คนไทยหมดเลยนะคะมีเพื่อนชาวต่างชาติไปด้วยคนเดียวนะ
ไปกันห้าคนมีชาวต่างชาติหนึ่งคนแล้วนะคนไทยหมดเลย
เราก็บอกว่าเรียกรถไปใกล้ไม่ได้ไกลมาก

พี่คะมันแพงไปไหมคะร้อยดอลลาร์เนี่ย

สามสิบห้า ใช้โอกาสไม่เหมาะนะคะ

งั้นก็ไม่ไปค่ะ ใครจะไป ล่ะคะ โอ้โห ราคานี้นะคะ ไม่ไปค่ะสะ บัด บ๊อบใส่ ไม่ไปค่ะ พี่